คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูข่าวดีเรื่องราวดีของคนที่โชคดีจริง

นะฮะหลังจากที่เราได้ที่ได้ผู้โชคดีล้านคนที่สองไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกที่ผ่านมานะครับเมื่อต้นเดือนนะครับ
เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าคาราบาลเนี่ยจับจริงแจกจริงเพื่อช่วยให้คนไทยต่อยอดสร้างอาชีพให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะครับวันนี้คุณสมพรและครอบครัวนะครับ มาให้สัมภาษณ์สดในรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวีนี่นะฮะ
แล้วก็เปิดใจในรายการนะครับบอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะเป็นผู้โชคดีนะครับปกติเนี่ย
ส่งฝาทุกวันที่ร้าน ซี เจ มอ นะฮะใกล้ๆที่ทำงาน ตอนที่ทางรายการโทรไปหายังไม่ยังคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
ทีนี้ได้รางวัลแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อคุณสมพรบอกว่าจะนำไปปลดหนี้ปลดสิน
แล้วก็จะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกน้อยทั้งสองคนนะครับแล้วก็จะไปเปิดธุรกิจเล็กด้วย
เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับใครอยากเป็นเศรษฐีแบบนี้นะฮะ
อย่ามัวรอช้านะครับโอกาสรอคุณอยู่นะครับ
คาราบาลจะแจกล้านต่อไปเนี่ยในวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ครับ
งั้นมิ้วจะขอย้ำเรื่องของรางวัลกันชัดอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ
เครื่องดื่มคาราบาลแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนค่ะ
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัลนะคะมูลค่ารวมกว่าแปดล้านบาท
กติกาง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่เขียนบีบส่ง
ก็คือฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
ก็คือฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วก็บีบให้แน่น

ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเศร้า

อย่าช้านะคะเพราะว่าเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันเลยค่ะ
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ

ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม

มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนเล็กโทนนะฮะแล้วก็มีสารสกัดขมิ้นชันด้วยนะครับ
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะฮะอย่าลืมนะครับคาราบาลแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ฝากันเข้ามาเยอะๆนะครับคุณอาจเป็นผู้โชคดีพลิกชีวิตได้ในพริบตานะครับ